แน่นอนกลายเป็นประเด็นสั่นสะเทือนวงการบันเทิงอีกแล้ว

ว่าแหมคนก็บอกเกิดจากปุ๊บวันวัน Happy New Year บ้านคุณนายเอคุณนายอ้ำโผล่ไป

โพสต์ว่าเฮ้ยขออยู่อยู่อยู่อยู่อยู่ อยู่คนเดียวกับครอบครัว

ก็เห็นทุกคนแบบเล่ากันเป็นเรื่องเป็นราวหมดเลยว่าอู้มีดาราปอปงปอปลายายปรางก็ตกใจ
เพื่อนยายปังก็ออกมาบอกว่าอุ้ยไม่เกี่ยวกับหนูนะ

ซึ่งก็มีการทำไทม์ไลน์กันทุกเพจเลย
เจ๊มอยร้อยแปดจับข้อสังเกตหนึ่งสอง

แฟนก็สงสัยว่าตั้งแต่คืนเขาดาวน์แล้วมีประเด็นจับไม้จับมือกันอีก
คือมันมีคอมเมนต์ที่เหมือนพี่อ้ำคอมเมนต์คุยเล่นกับเพื่อนว่า
จับมือเท่ากับเพื่อนเออเดี๋ยวต้องจำไว้ก่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ย
คุณไอ้อ้ำไปหาคุณเอสุภาชัยแล้วก็เพื่อนพร้อมกับทั้งบอกว่า
รู้ว่าทุกคนต้องเมาส์เรื่องฉันอยู่ เพราะเรื่องฉันมันใหญ่มาก
คุณไอ้อ้ำเป็นคนเริ่มขึ้นมาแต่คุณไอ้อ้ำก็ไปร้องเพลงวาดไว้ใช่ไหม
ใช่ พี่กระเทยบอก เขาเขาร้องเปลี่ยนเนื้อจากที่เธอเคยบอกเป็นพี่กระเทยบอก นะ ที่คืออะไร
ถูกนะครับแล้วก็หันไปหาพี่เอเลยบอกพี่กะเทยบอกแล้วแต่ไม่จำ
จากนั้นไฮโซโพกนี่เขาบอกเห็นไหมเป็นไทม์ไลน์เลย
ก็เคลื่อนไหวครั้งแรกด้วยการโพสต์ถึงข่าวเรื่องมือที่สามว่า
ขออยู่คนเดียวกับครอบครัวกับน้องหมาก่อนงงไปใหญ่เบอร์สิบแล้ว
ด้านแฟนคลับก็สะดุดกับคอมเมนต์ในโพสต์ที่คุณไอ้อ้ำภาพกับเพื่อน
แล้วสาวอ้ำคอมเมนต์ตอบเพื่อนเรื่องจับมือว่าจับมือเท่ากับ เพื่อนนะคะท่องไว้ก่อน เพื่อน
อ้าวคุณเต๋าทีวีภู โหวันนี้ทำเอาทุกคนนอนไม่หลับเลยมินว่า
คุณเต๋าทีวีภูก็เปิดประเด็นคำใบ้ว่าน้องเขากลัวหลง
ดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเข้าไปถามคำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะ
อืม ล่าสุดก็ออกมาปล่อยคำใบ้ข้อความอีกว่าใครอีกดาราสาว
มม้าปาดผู้นางเอกดัง

แต่เป็นระดับนางเอกจบข่าว
เนี่ยมันจะจบไหมล่ะ มันจะจบไหมล่ะ ก็ตอนแรกชาวเน็ตก็ไปหลุดอักษรกันมา
ก็เป็นปอปาใช่ไหม มีหลายตัวเขาบอกว่าหลุดมาหลายตัวมีเมื่อกี้เมื่อกี้มี
มม้ามีบ่อใบไม้มีปอป๊าก็คือมีหลายตัวนี่เพจจับโป๊ดาราก็ออกมาบอกเหมือนกัน
ว่าแบบเออจริงแล้วเนี่ยที่คนไปเจอคือนางเอกต่างช่องอะ
ไปเจอ จับมือกันก็เลยโทรมาบอกซุปตาเบอร์หนึ่งอันนี้คือข้อความจากเพจจับโป๊ะ
มีเพจขึ้นไหมคะเดี๋ยวจะหาว่ามินพูดเองช่วยขึ้นเพจให้มินที หวั่นใจเหลือเกิน
เพจจับโป๊ดาราโพสต์ไว้แบบนั้นเออแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะอักษรย่อคืออะไร
มันมีแฮชแท็กในเพจจับโป๊ะดาราด้วย ว่าแบบเออเป็นคนที่เคยถ่ายโฆษณากับ
ซุปตา ฮะ หวยไปลงที่ปรางก่อนเมื่อเช้า ถูกต้องไหมล่ะ ปอปลา
ผู้จัดการก็บอกเฮ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะทัวร์ไม่ต้องมาลงที่ลูกสาวนาง
ซึ่งตนได้โทรไปบอกถามปรางถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วปรางก็ไม่ได้ตกใจ
บอกว่าบอกว่ารู้อยู่แล้วต้องเจอแบบนี้เฉยไม่ได้ตกใจก็กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่พร้อมทั้งย้ำว่า
ไม่ใช่ลูกสาวแน่นอน อืมแต่แต่อยากฝากคุณผู้ชมไว้แบบนี้ว่า
คือตอนนี้หลายคนเวลามีคำใบ้ตัวอักษรมาเขาก็จะทายกันใช่ไหมคะว่า
คนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าคนโน้นหรือเปล่าย้ำไว้แบบนี้ว่า
มันมีสิทธิ์โดนฟ้องได้นะคะ อ๋อเขาฟ้องได้เหรอเธอ
ใช่ค่ะมันมีสิทธิ์โดนฟ้องได้เพราะว่าอันนี้มันคือเหมือนกับถูกกล่าวหา
ถ้าใครคอมเมนต์แรงหรือว่าพาดพิงชื่อเขาแล้วเขาเกิดจะฟ้องหมินประมาทขึ้นมา
มันมันเคยเกิดกรณีแบบนี้แล้วนะคะที่มันฟ้องได้จริงเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
บอกไว้ตรงนี้ค่ะ เราก็ไม่มีใครถามกันเลยเนาะเราก็จะไม่ทายชื่อกันนะคะ เพราะว่า นี่แหละก็เป็น

ถ้ามันมีมูลจริงเดี๋ยวมันก็คงมีการชี้แจงออกมานั่นแหละ
พี่หนุ่มสามคืนแล้วทุกคนอะกั้นหายใจฟังอยู่ว่าคือ

ไม่ใช่คือคือก็พอจะรู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย

มันก็ต้องเคารพตัวตัวของตัวตัวอ้ำตัวของพกเขาด้วยไงบางที
แบบไปไปตั้งตั้งแบบนี้มันทำให้แบบ
บางทีเกิดความสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีทั้งจริงทั้งไม่จริง

เรื่องบางเรื่องอาจจะดูจริงแต่มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
หรือมันอาจจะใช่แต่มันไม่จริงก็ได้อะไรอย่างเงี้มัน

เพราะมันได้แต่คาดเดาเนอะตอนนี้คือทุกคนได้แต่คาดเดาและสันนิษฐานไปต่างๆนานา
ว่ามันเป็นหนึ่งสองสามสี่แบบนั้นถูกป่ะคะ
เราอยู่ในยุคของรู้ก่อนชนะไงเธอ
แต่ไอ้ความที่รู้ก่อนมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ก็รอฟังจากคุณไอ้อ้ำสิคุณไอ้อ้ำเขาว่าไง

แล้วเราจะสารแนไปพูดทำไมอะเรื่องเรื่องอะ สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา